เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิคปราศจาก
สารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี

มดดำอยู่ในรายการ

แล้วผมจะพูดจาเพราะกับคุณด้วย
ครับผมแม่โทรในรายการสำหรับพูดจาไม่เพราะ
ชั่ว อีอีแว้งอีเลวเธออ่านก่อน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

คือไม่ได้ไปไปไม่ทันตื่นไม่ทัน

มีปัญหากันทะเลาะกันเนื่องจากสุนัขนะฮะ

ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจนะครับ
ก็เลยพยายามที่จะตะโกนด่าเพื่อนบ้านบอกว่า

ปรากฏว่าทางเพื่อนบ้านก็ออกมาบอกเลยบอกว่า

หลังจากนั้นครับยิงผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ

อีกคนนึงนะฮะก็คือชื่อนายโยธิน
เป็นสามีของน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้

เดินมาแล้วก็ปรากฏว่าโดนคนร้ายเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นมีอีกคนหนึ่งพยายามวิ่งเข้าบ้านนะฮะ

ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุพยายามวิ่งตามไปในบ้านนะครับ
ปรากฏว่าคนที่วิ่งไปในบ้านเนี่ย
เป็นพี่ชายของผู้หญิงที่ถูกยิงไปก่อนหน้านี้แล้ว

ก็มีลูกของผู้เสียชีวิตอยู่ด้วย

แต่เข้าไม่ได้เพราะว่าติดประตูที่ล็อกเอาไว้

กลับไปก่อนกลับไปที่บ้านเนี่ยนะฮะเขาเดินผ่านคุณโยธิน
ซึ่งถูกยิงที่ไทยทอยแล้วทุบลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ

หรือว่าไปยิงแล้วไปยิงที่ท้ายทอยที่หลังหรือยิงท้ายทอยก่อนแล้วไปยิงคางที่หลังนะ
แต่ว่าซ้ำอีกนัดหนึ่งหลังจากนั้นก็คือเดินไป
แล้วก็ขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเขาเองนะครับ
อาวุธปืนเนี่ยโยนใส่ตะก้าแล้วก็ขี่รถไปที่สถานีตำรวจไปมอบตัว
เขาเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยโกรธแล้วก็โมโหนะครับ
เพราะว่าหมาตัวหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในบ้านของผู้เสียชีวิต
ก็คือทางนางสาวบุญญานีกับทางนายโยธินเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสามีภรรยากันเนี่ยเห่าเสียงดัง ฮะ
ทางฝั่งของพี่ชายของผู้เสียชีวิตก็ออกมาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยมันมีรถคันหนึ่งขับเข้ามาในซอยบ้านแล้วรถเนี่ยจอด
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะหมาชื่อไอ้แดงมันก็เห่า
พอมันเห่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ยอมหยุด
ปรากฏว่าทางฝั่งเพื่อนบ้านผู้ก่อเหตุคือจิรัตน์
ก็พยายามตะโกนขึ้นมาบอกว่าช่วยเตะหมาหน่อยได้ไหม
เพราะมันเห่าเสียงดังเหลือเกินปรากฏว่าทางฝั่งคุณบุญญานีก็บอกไปบอกว่า
ถ้ามึงจะเตะมึงก็มาเตะเอง อ่าแล้วก็ถ้าจะทะเลาะกับหมาก็ทะเลาะ อืม
หลังจากนั้นก็เกิดวิวาทะปากเสียงกันขึ้น
สุดท้ายแล้วนะฮะจีรัฐก็ทนไม่ไหวเดินเข้าไปหยิบปืน

แล้วกระสุนเนี่ยนะครับก็ไปโดนรถคันนี้ด้วย
เนี่ยนะครับเนี่ยคุณบุญญานีก็คือผู้เสียชีวิตคนแรกนะครับ
โดนยิงเข้าที่เบ้าตาขวา
ตอนแรกยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับไปเสียชีวิตกลางทาง
จะไปก่อเหตุยิงพี่ชายของทางฝั่งของคุณบุญญานี

เดี๋ยวดูเดินกลับมาอีกทีนะฮะเขายิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง
หมาวิ่งออกมาแล้วนี่ฮะ เนี่ยเดินกลับมาปุ๊บเนี่ยเขายิงซ้ำอีกนัดหนึ่งเห็นไหมฮะ
โอ้โหอ่านี่แหละครับหลังจากนั้นก็คือเอามอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาตำรวจแล้วก็เอาปืนเนี่ยโยนไปใส่ตะก้าหน้ารถ
แล้วก็ ใจร้าย ใจร้ายใจร้าย โหดมากอะ ใจร้ายมาก อารมณ์ล้วนๆเลย
โอ้โหโหดมากนะฮะ สมมุติเสียสองสองศพใช่ไหมฮะ
ก็สองชีวิตนะฮะที่เสียไปเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าลูกเนี่ยอยู่ในบ้าน
โอ้โชคดี กับทางลุงลุงเนี่ยก็คือเป็นพี่ชายของทางทางผู้หญิง
ถ้าล็อกไม่ทันนี่น่ากลัวมากฮะล็อกบ้านไม่ทันนี่โหดมาก
ครับคือเขาเขาตกใจเขาวิ่งเข้าไปอะไรอย่างเงี้วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วก็รีบล็อกล็อกกรอน ครับ
ล็อกทันแล้วก็ตัวของจีรัฐซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามพังประตูเข้าไป
พยายามพังก็เข้าไม่ได้ก็เลยเดินกลับออกมาแล้วก็ไปยิงฝ่ายชาย
ก็คือโยธินซ้ำอีกนัดหนึ่ง อืม แค่เรื่องหมาเห่า แค่หมา
ดูดิ เหมือนกับตอนที่เขาบอกว่าเนี่ยก่อนที่จะเลือกประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา น่ากลัวมากครับ
ยอดขายปืนอะสูงสุดเป็นประวัติการทำไมอะ
ในโลกนี้เขาบอกว่าเนี่ยในช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่อเมริกา

ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตก็ได้คือมัน
ตั้งแต่แบบว่ามีอเมริกามาไม่เคยยอดขายปืนสูงขนาดนี้เลย
ก็นี่ไงก็ในไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ
คือสังเกตได้เลยผมอ่านข่าวทุกวันทุกวันนะ
เวลาที่แบบมีนักข่าวไปสัมภาษณ์หรือตำรวจไปสอบปากคำนะคนที่ไปยิงหรือก่อเหตุเนี่ย
กลับไปถามว่าปิดพรหับได้ทำไมปิดไอ้เรื่องที่จะไปซื้อปืนนี้ไม่ได้ ก็ นี่ไง อันนี้อันตรายกว่าด้วย ถึงชีวิตอืมก็ พี่ก็ถึงบอกว่านั่นมึงพูดแบบอย่าโลกสวยอะคือ คุณลอง เล่นเล่นอะไรอยู่เนี่ย อ่า
วันนี้ ไม่ต้องไปพูดถึงการซื้อปืนนะทุกอย่างเลยอะแม้กระทั่งแบบว่าไอ้พวกของผิดกฎหมายทั้งหลายหาซื้อได้หมดแล้วมันเด้งขึ้นมา
องด้วย ก็นั่นไง ถ้าสมมุติมันมันเป็นปัญหาเหมือนกันนะ มันคือเป็นปัญหาคือ
วันนี้พี่หนุ่มพี่หนุ่มชอบดูสมมุติหนุ่มเป็นคนโลกสวย
ชอบดูต้นไม้อย่างเงี้เฟซบุ๊กมันจะฉลาด เออเพราะหนุ่มเป็นคนจิตใจ คุยกับต้นไม้
ดีจิตใจประเสริฐอะไรอย่างนี้ พี่มะม่วงเป็นยังไงบ้าง
ในเฟซบุ๊คของเธอก็จะขึ้นแต่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้สมมุติวันหนึ่งอะ
เคยพิมพ์ไปแบบพนันออนไลน์อย่างนี้
เคยเคยหาของคุณผมเคยเข้าไปเปิดเจอแต่บาร์โค้ดบาร์โค้ดชื่อบาร์โค้ดเต็มหมดเลย
ที่แบบว่ามันจะพูดถึงเกี่ยวกับออนไลน์ทุกวันอยากให้คุณดูทุกคนดู
เขาบอกหมดเลยว่าวันนี้มันรู้หมดเลยสมมุติมนุษย์โลกเนี่ยมีกี่ล้านคนนะ
เขารู้หมดเลยว่าคนคนนี้ชอบกินอะไรคนคนนี้ชอบค้นหาอะไรเขาอยากรู้อะไรอย่างนี้เลยนะ
คุณจำได้ไหมกรณีของผอก๊อฟที่ไปก่อเหตุยิงที่ที่ร้านทองที่ลบบุรีจำได้ใช่ไหมฮะ
จำได้ไหมเขาไปซื้อไอ้ไอ้ท่อเก็บเสียงที่ไหนเขาซื้อในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ท่อเก็บเสียงนี่มันซื้อกันง่ายมากเลยอะ
มันง่ายไป คือแทบจะทุก
แทบจะทุกคดีเลยเอางี้ดีกว่าน้อยมากที่แบบ ไม่มีปืน
จะไม่ซื้อปืนมาจากอินเทอร์เน็ตหรือสั่งซื้อมาอะไรอย่างนี้

มีปืนที่ถูกกฎหมายอยู่คดีเดียว

ไม่มีใบ ไม่มีใบครอบครองไม่มีใช่ไหม ไม่มี ไม่มี

ถ้าคุณไม่มีใบพกพาอาวุธปืนเนี่ยคุณก็พกไม่ได้อยู่แล้วนะ

คือจะต้องมีใบพกพาอาวุธปืนนะกว่าจะได้
อย่างที่บอกว่าอ่านข่าวมาตั้งหลายปี
คดีเดียวที่ถูกปืนถูกกฎหมายเมื่อวานนี้แหละ

ถูกไหมที่แบบปืนทุกกระบอกถูกกฎหมายหมดโอ้โห
แต่ฉันก็นึกว่าคลังอาวุธเหมือนกันนะเมื่อวานเนี้ย เก้ามม.

ถ้านางไม่เจอยาเสพติดนางก็ไม่โดนจับใช่ไหม

คือก็คือไม่แน่ใจน่าจะต้องโดนยังไงต้องโดนโดนเรียกไปอยู่แล้วแหละ

ไม่ฉันไม่รู้จักเธอเช้าเพิ่งบอกฉันเมื่อวานนี้

ครับผมแม่เต็มครับผม

ทำไปทำมาเขาก็คิดว่าเออมันไม่น่าจะสักเท่าไหร่หรอก
แต่เรื่องนี้นานแล้วนะถูกไอ้ที่ไปกดหัวใจเนี่ย
ก่อนโดนรู้ว่าโดนตุ๋นเนี่ยสูญเงินไปกว่าสี่สิบล้านบาท
กดหัวใจกันยังไงสี่สิบล้านบาท แต่ไม่ใช่คนเดียว โอ้โหนี่เหมือน นะเลย
แต่ไม่ใช่คนเดียวคือวันนี้ผู้เสียหายเนี่ยกว่าสี่สิบคนเนี่ย
คือเป็นที่แบบมาเปิดกันเองเขาเปิดรับสมัครสมาชิกให้เข้าไปทำหน้าที่กดหัวใจฮะ
แล้วก็เขาบอกโอ้โหกดไปตั้งนานทำไมไม่ได้ค่าตอบแทน
แต่ก่อนที่คุณจะทำคือคุณจะต้องจ่ายเงินค่าสมัครแรกเข้าก่อนถูกต้อง
ไปถามผู้เสียหายรายหนึ่งขอสงวนนามสกุลแล้วกันชื่อนางสาวเดือน
มีการประกาศรับสมัครผู้ที่ต้องการร่วมงานโดยอย่างแรกเลยเนี่ย
คุณจะต้องเสียค่าสมัครสมาชิกก่อนนะครับตามลำดับ
ลำดับสมัครสมาชิกเนี่ยคุณดูนี่คุณกัญชัยกำเนิดพลอย
จะมีตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปาไปถึง เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นั่นคือราคาโปรโมชั่น
เพราะเขาลดจาก เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วก็จะมีไล่เลี้ยงไปมี สี่หมื่นสอง มี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มีหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแม้กระทั่งสามพันมีหมดตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น
นี่แค่ค่าเรียกเข้าเหรอมด เปิดเมมแค่นั้นเอง แรกเข้าค่าสมาชิกแรกเข้า ถูก ก็คือจ
อันเนี้ยกรณีเรื่องนี้เลยเนี่ยคือมันมีเหตุก่อนหน้านี้มาประมาณสักสัปดาห์สอง สัปดาห์แล้ว เออ สองสัปดาห์
แล้วก็มาเนี่ยอันนี้คือน่าจะไปไปแจ้งแล้ว เออเพราะ อืม

ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยก็คือว่าเจ้าเว็บนี้ตอนที่เปิดออกมาเนี่ย
เขาก็พยายามที่จะไปให้คนมาสมัคร อืม เอ่อแล้วก็จะเรียกยอดไปเนี่ย
ก็คือสมมุติว่าคุณไปกดคุณจะได้หัวใจดวงละแปด แปดบาท
ก็แปดบาทคุณกดกี่ดวงกี่ดวงแต่คุณต้องมีตามจำนวนเงินที่คุณซื้อเข้าไปนะ
ต้องซื้อสมาชิกเข้าไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าจ่ายเงินไป

พี่หนุ่มบอกนั่นแหละหน้าที่ทุกคนอยากทำงานเวิร์คแบบงานง่ายหมดอะ

หรือแม่บงแม่บ้านทุกคนอยากจะทำงานง่ายเพราะว่า ทำงานที่บ้านได้
บางคนที่เขาเลี้ยงลูกได้เขาต้องการอย่างนี้จริง
กดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้นะ อยู่บ้านก็สร้างรายได้ได้
เราเห็นสิคุณเข้าไปดูเล่นไอจีอยู่ถ่ายดูผู้ชายอยู่มันก็ขึ้นแล้วอยาก

ตอนนี้ยอดไลค์คุณมันน้อยมากหัวใจคุณมันน้อยมากเลย

ผมขายให้นะเดี๋ยวจะมีคนกดให้คุณจ่ายเงินมา

สมัครพี่มาไหม สามร้อย อ่ามดดำกดไปนะได้หัวใจเนี่ย อืม อืม
กดให้คนนู้นคนนี้นะจดได้ดวงใจหนึ่งเนี่ยแปดบาท แปดบาท

ชาวชาวสมอสามร้อยไอ้น้ำสมอสามร้อย

ไม่มีเลย ก็นี่ไง ก็นี่ไง ไอ้นี่ก็ไปเลย

คือให้ได้เจ็ดสิบหัวใจคือคุณแค่กดหัวใจ
ให้ครบเจ็ดสิบหัวใจต่อวันคุณได้ค่าจ้างดวงละแปดบาทนะฮะ
เท่ากับเงินค่าตอบแทนต่อเดือนขั้นต่ำเนี่ย
ปกติเราได้หมื่นห้าเราก็แฮปปี้กันแล้วเนาะ
ขั้นต่ำคุณจะได้เงินเดือนอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยบาท
บาทโดยเขาเนี่ยสมัครสมาชิกระดับสาม
ระดับสามเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ลองทำไปได้วันสองวันลองเบิกเงิน
ปรากฏโป๊ะเช๊ะปกติมันจะต้องเป็นเดือนถูกต้องไหม

ไปแล้วไปแล้วโกเว้นก่อนโกเว้นก่อนในที่สุดก็เลยสอบถามเว็บไซต์

หนุ่มดัจจริตก็เธอทำในรายการของเธอแล้วเธอจะไม่รู้ได้ยังไงวะ
ก็คุณก็คุณมาถามผมว่ารู้ไหมครับ

เมื่อกี้เธอเล่าแปดบาทเก้าบาทมันเป็นข้อมูลเชิงลึกมากกว่า

ไม่รู้อีกอีบ้า ไม่รู้ครับ

หรือคอยกวนประสาทมันเป็นระบบ เอ ไอ
ก็ยังมาถามว่าเสื้อเป็นกระดูกนะ

ถึงไหนแล้วว่าเล่าถึงไหนแล้วแองจี้หรือเหลือบ้า บ้านี่ เละไปหมด เนี่ย เนี่ยเละเทะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อโทรถามเว็บไซต์ ปรากฏว่าโทรไป เออแล้วยังไงเออแล้วไง
เว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็แจ้งว่าระบบเนี่ยมันมีปัญหา

เพราะว่ามีคนเนี่ยเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก

กระทั่งมันมาโป๊ะแตก

คนละครึ่งมันเยอะจริงเธอ คนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่ง

ตั้งแต่เช้าแล้ว สามชั่วโมง สามชั่วโมงเต็มเลย

ขอจบเรื่องติ๊กต๊อกก่อน เดี๋ยวค่อยคนละครึ่งคน
ละบาท นี่ไง แล้วใครแงะมาล่ะ อ่าต่อมดต่อ คนละครึ่งกูยังไม่จบ TikTok เลยคนละครึ่ง นะครับยี่สิบสอง
ตุลาคมก็ตรวจสอบเว็บไซต์ไปจริงปิดไปเลย
ผู้เสียหายกล่าวว่าหลังสมัครไปเนี่ยทำการกดหัวใจช่วงแรกเนี่ย
ก็ไม่สามารถถอนเงินรายได้ได้ตามปกตินั่นแหละนะครับ
ก็แต่หลังจากเดือนตุลาที่ผ่านมาสมาชิกทุกคนไม่สามารถถอนเงินได้เลย
แรกนางให้เงินนะ ตุลาไม่ได้เลย ยังได้อยู่
ก่อนแจ้งจัดโปรโมชั่นอีกว่าอ้าวตอนนี้ปรับปรุงปุ๊บทุกคนเห็นไหมเราปรับปรุงกันแล้ว

คนก็สมัครเพิ่มขึ้นมากมายเลย ในที่สุดเว็บก็ถูกปิดไป ตรวจสอบทำไปทำมาเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ย ครับผม
บัญชีโอนค่าสมัครธนาคารต่างๆทั้งหมดสิบสี่บัญชีผู้เสียหายเจ็ดร้อยคนฮะ อือหือ
วกรบคูณหารเงินสดที่เขาได้ไปทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยล้านบาท
สี่สิบล้านบาท สี่สิบล้านบาทอะ ไม่ใช่ โอ้โห แสดงว่าคนไทยชอบเล่นแอปมากนะ คือไม่ใช่ชอบเล่นแอป
คือคนไทยอย่างเงี้ยคือ อยากได้เงิน แล้วก็คิดว่าการลงทุนเท่านี้ แต่ว่ามีผลกำไรตอบแทนมามากๆเนี่ยอยาก ทำงาน อยากได้เงิน
ก็คือวันหนึ่งเนี่ยได้แบบโอ้โหดวงละแปดบาทกดสักสิบดวงยี่สิบดวงกูได้เงินมากกว่า
คิดเป็นเฉลี่ยแล้วมันมากกว่าสิ่งที่ตัวเองลงทุนไปไงแต่โดยที่ไม่ได้คิดว่าไอ้ของฟรีมันไม่ค่อยมีในโลก
ก็เหมือนถ้าอย่างนั้นมันจะมีแชร์เกิดขึ้นมากมายเหรอแชร์ทุกคนเกิดขึ้นมาก
แล้วที่สำคัญเนี่ยต้องอยากให้ดูข่าวบ่อยด้วยเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่เขาแบบไปรับกดไลค์กดแชร์กดอะไรอย่างนั้นก็อย่างนี้เลย
เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนี่ไหมฮะก็ไปรับสมัครสมาชิกใครต้องการทำงานเข้ามาเข้ามาเข้ามา
กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวคุณได้เงินงี้คุณสมัครเข้ามาสองหมื่นเขาเปิดเป็นพอร์ตพอร์ตพอร์ตพอร์ตไปพอร์ตละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสุดท้ายปุ๊บพอได้เงินมาเริ่มหายเริ่ม หายเริ่มหายอะไรเงี้ยไป เลยแล้ว ก็เงียบเลย เจ้าของหนีไป นู่น เขมรเนี่ย อืม อืมเนี่ยอ ย่างเงี้ย อ่าอืม เงินเยอะปุ๊บเริ่มหายแล้ว อื ม ก็เหมือนแชร์ลูกโซ่อย่างนี้นะ ทรง อือฮะ หายอยู่แล้ว มันหายอยู่แล้วแชร์ ใช่ ไหมล่ะ ไอ้อย่างมัน ตามจับใครไม่ได้
บอกต้องต้องต้องดูข่าวเยอะ สมัยก่อนก็เกิดจากอะไรอะเราถ้ามุติเราย้อนกลับไปก่อนที่มันจะมีออนไลน์คอ
มันก็พัฒนาเป็นออนไลน์เขาบอกอีกหน่อยอะ มันจะยิ่งกว่านี้อีก
ขอโทษนะเขาส่งเข้ามาในทวิตเตอร์บอกว่า

แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ฮะจัดเวทีเสวนากำหนด
ทิศทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้วก็
เชิญร่วมแบ่งปันอนาคตของเราไปด้วยกันในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งอีกสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไป
ชมทุกช่องทางของไทยรัฐ ยูทูป ไทยรัฐนะครับแล้วก็ไทยรัฐ เฟซบุ๊กเนี่ย
เฟซบุ๊คของไทยรัฐด้วยแล้วก็มีเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวี
ทุกช่องทางเลยนะครับมันจะเป็นเฟซบุ๊คของไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวี
แล้วก็ยูทูปของไทยรัฐทั้งหมดเนี่ยเราจะมาร่วมแบ่งปัน
นะครับอนาคตเราไปด้วยกันสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดครั้งนี้ก็จะมีทั้ง
การเงินผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศเนี่ย
ไปด้วยกันนะฮะเปลี่ยนแปลงแบ่งปันกันไป นะฮะคุณเขมสอนก็เป็นพิธีกร
ด้วยนะฮะ ครับผมคุณเช้า
ส่งกักตัวกำลังพลร่วมฝึกครับผมมาเรื่องราวเกี่ยวกับนะฮะอ่า

วันนี้ครับผมผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเอกสารราชการฮะ
ลงวันที่ เก้า พฤศจิกายนทางกองอำนวยการฝึก
กองทัพบกกองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศ
เพื่อแจ้งกำลังพลที่เกี่ยวข้องกับการประชุมวางแผนนะครับ
เมื่อวันที่ สองถึงหก พฤศจิกายนที่โรงแรม ซิลินพลาจังหวัดระยองนะครับ
ให้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบอาการของตนเองในขั้นต้น
เนื่องจากได้รับแจ้งนะฮะจากผู้แทนกองจากกองทัพนะฮะสาธารณรัฐเกาหลีครับ
หนังสือราชการดังกล่าวครับยังได้แจ้งดำเนินการตามกระบวนการควบคุมโรคนะครับผม
โดยแบ่ง สอง กลุ่มนะคือกลุ่มที่สัมผัสใกล้ชิดก็คือกองกำลังนาวิกโยธินนะครับ
แล้วก็กองกำลังกองทัพเรือกองกำลังกองทัพบกนะครับ
แล้วก็กองกำลังกองทัพอากาศให้ดำเนินการตรวจพิสูจน์โรคนะครับผม
แล้วก็กักตัวเนี่ยเป็นเวลาสิบสี่วันและกลุ่มที่ไม่ได้สัมผัสโดยตรงเนี่ย
ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับส่วนอื่นให้ดำเนินการกักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน
เช่นเดียวกันครับเพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบนะครับ
โดยแหล่งข่าวจากกองทัพเรือนะครับระบุว่ายังไม่แน่ชัดว่า
ทหารเรือจากสาธารณรัฐเกาหลีคนนี้นะครับผมนะฮะ
ดังกล่าวเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากที่ใด แต่ก่อนเข้าประชุมเนี่ยได้ดำเนินการ
ตามมาตรการการควบคุมของโรคนะครับผมแล้วก็ของรัฐเนี่ยทุกอย่าง
โดยเข้ากักตัวเนี่ยในสถานที่ควบคุมแห่งรัฐนะครับ สิบสี่ วัน
และได้เข้าประชุมตามกำหนดการนะครับซึ่งทหารเรือไทยเนี่ยที่เข้าร่วมประชุมเนี่ย
ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสใกล้ชิดนะครับได้กักตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในเบื้องต้น สี่ถึงห้า รายด้วยกันนะครับขณะเดียวกันครับทางด้านสบคนะครับ
เปิดเผยข้อมูลพบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเพิ่มสามรายครับเป็นยอดรวมเนี่ย
ผู้ป่วยยืนยันนะฮะสะสม สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย หายกลับบ้านแล้ว สามพันหกร้อยแปดสิบห้า ราย
ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่ หนึ่งร้อยสอง ราย แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตทั้งหมด หกสิบ รายด้วยกันสำหรับผู้ป่วยใหม่ สาม รายเนี่ย
อยู่ในสถานที่นะครับผมกักกันนะฮะของรัฐนะครับเดินทางมาจากตุรกีหนึ่งรายนะครับ
มาจากอังกฤษนะฮะสองรายแล้วก็รายแรกเป็นหญิงอังกฤษนะฮะอายุหกสิบสองปี
มีอาการเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคนะครับแล้วก็คัดกรองที่ด่านสุวรรณภูมินะครับผล
พบเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็อีกรายเป็นหญิงไทยอายุ ห้าสิบแปด ปีนั่นเองฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือเขากักไว้แล้วสิบสี่วันแล้วก็ยังไม่เจอเชื้อ
พอกลับไปที่เกาหลีปุ๊บไปเจออยู่ที่นู่นเขาก็เลยแจ้งมาที่ประเทศไทยนะครับผม
ส่วนวันนี้ก็เจอที่ด่านสุวรรณภูมิเนี่ยสองรายด้วยกันนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า โครงการคน

บางทีจะต้องเอาโป้งเอาแป้งเข้าป่ะนะ
ก็เนี่ยโจ๊กกระป๋องไง เดี๋ยวน้ำตาลมันตก
แล้วก็วุดวือวุดวือนะฮะ

เมื่อกี้ฉันไถเฟซบุ๊คฉันก็เจอเขาห้องแล็บ
กูตกใจพอแล้วแองจี้
ไม่ใช่ฝ่ายเฟซบุ๊คกูเจอเข้าห้องแล็บ

จริงแล้วเห็นไหมล่ะบางทีเราข้ามสคริปต์ผ่าน

พูดถึงการบินไทยวันก่อนเราเล่าว่าเขาขายเครื่องบิน

จะต้องมานั่งอ่านข่าวเขาเลย
คุณเห็นออฟฟิศใหญ่นี้ไหมฮะไม่เห็นก็ไม่ได้

เอาสักชั้นไหมล่ะ คุณจะเดินข้ามมาเร็วๆหน่อยจะต้องมาสาย เอามาทำอะไร

ทุกวันนี้ฉันเดินมาทำงานฉันไม่มีรถมีลาอะไรกับเขาอยู่แล้ว

นี่อีกหน่อยออฟฟิศเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดการอีกสักแป๊บนึง
คุณก็สามารถบริษัทสมมุติบริษัทของคุณก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้

วันนี้นะครับการบินไทยเขาประกาศ

แต่วันนี้ การบินไทยเนี่ย

เขาบอกเขาขอสู้อีกเครื่องเพราะเราไม่รู้ว่าจะได้กลับมาบินตามปกติเมื่อไหร่ อ่า
จัดโปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเหมือนกัน
เปิดขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเครื่องบินฮะ

คือบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเนี่ย

ไปจนถึงเครื่องบินออกมาจำหน่าย

ซื้อยกรังราคาถูกกว่า
ซื้อสินค้าทุกรายการเป็นสินค้ามือหนึ่งหมดนะฮะ
ยกเว้นเครื่องบินเครื่องบินเป็นอย่างเดียวที่มือสองนะเพราะว่า

แก้วกาแฟแก้วกาแฟที่เราไว้เสิร์ฟบนบนเครื่องบิน

เป็นเมรานีที่ไว้สำหรับเสิร์ฟ first เสิร์ฟ business

มีคุณสามารถไปซื้อถ้วยชักญี่ปุ่น

ทิชชู่ยังมีเลยเธอทิชชู่เช็ดปากยังมี

ผมอยากซื้อได้ไหมโถส้วมที่กดแล้ว อย่างเงี้ย
คุณรู้ไหมถ้าบังเอิญเรานั่งอยู่แล้วไปกดมันลากไส้หลบ

อันนั้นมันขายมาพร้อมกับเครื่องบิน

เออนี่เธอโง่จริงหรือเธอแกล้งโง่
ฉันกำลังจะพูดว่าเขาขายอะไรบ้าง

แล้วก็มีไม้จิ้มฟัน

จะได้เพิ่มเติมคำอธิบายกว่าหกเดือนที่การบินไทยเนี่ย
ต้องหยุดให้บริการผู้โดยสารไปเนี่ย

เขาก็จะถูกลิเริ่มโดยฝ่ายบริหาร
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พัสดุ

ก็มีการร่วมมือกับจิตอาสาคือตอนนี้

ไปขับแก๊ปเยอะมาก แล้วก็ สินค้าเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นลิสต์

หมดแล้วเหรอเดี๋ยวเขาจะหาของมาอีก
ไม่ทัน อือหือจบเลยเหมือนคนละครึ่ง ไม่หรอกแต่ว่าอย่างกัปตันที่ไปขับแก๊ป
ย่องนะคือคือแบบสุดอะอันนี้คือแกแบบแกก็สู้อะเนอะ ต้องแก้ไขสถานการณ์
แก้ไขสถานการณ์ ที่ไปที่ไปขายรถหรูซุปเปอร์คาร์ก็หลายคน เยอะมากเยอะมากเธอแต่เขาบอกว่าหลังจาก
นี้เราจะเห็นว่าการบินไทยเมื่อก่อนเป็นอาชีพฝ่ายฝัน

ใส่ไปเอ้าหนุ่มแล้วถ้าเกิดเขาจับกูล่ะ

หลังจากนี้เราจะเห็นว่าทุกคนจะต้องออกมาทำงาน
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าทุกอย่างจะกลับมาปกติเมื่อไห
ล็อตแรกก็เอาออกไปแล้วสี่ห้าพันคนแล้ว

ที่แบบนี้เป็นบริษัทตัวอย่าง

ยังยัง คืออย่างจากอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ย

ไม่เคยมีใครคิดว่าการบินไทยจะมีวันนี้ ก็นี่ไง

คุณโจให้กลับมาทำ
รู้ไหมครับผม ผมผิดนะเดี๋ยว คุณโจ้ให้กลับมา อันนี้ไม่ผิดอันนี้คุณไม่ผิดอันนี้คุณไม่ผิด

ให้กลับไปทำแอร์ไลน์อีกเขาไม่เอาอีกแล้ว

ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเหมือนแบบทุกอย่างดูสวยงามอย่างนี้

ครับผม เออเออแต่จริงๆนะการบินไทยเนี่ยผมยัง

ไม่อยากเชื่อจริงว่าจะมีแบบเป็นเป็นวันนี้

จะต้องมานั่งทำกับข้าวตอนเช้า

แต่พูดถึงนะแบบคือโควิดนี่มันแบบมัน

อันนี้นี่บริษัทที่เรารู้จักใช่ป่ะ

แต่ผมบอกเลยนะเตรียมตัวไว้ดีดีเลย เมื่อไหร่ไม่คือ ปีหน้าหนัก

ขึ้นสุดนะ อ่า มันไม่ได้เป็นไต่อย่างนี้นะ
มันจะอย่างนี้เลยนะ ก็ดูหุ้นก็ไม่ต้อง

ของที่ขายไม่ได้จะขายได้

อั้นเป็นปี จริง นะฮะเออ
หนุ่มพูดถูก ก็เหมือนวันก่อนอะเห็นพวกแอร์พวกสจวตเก่าๆอะ

เออเดี๋ยวค่อยคุยนะ

นะ พอดีผมอยู่กับไม่พี่แซมยุรนันท์เขาบอกว่าเขาโทรหาพี่แล้วพี่ไม่รับสาย
นอกจากมายูเดียวพี่หนุ่มรับ
อันนี้เรื่องนี้สนุกมากนะหนุ่มวางแล้วเธอต้องเล่าเรื่อง โอเค

ที่เด็กสิบแปดที่รถรถมอเตอร์ไซค์ตอนแรกบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ถูกถูกชนใช่ไหม

เธอเอ๊ะหนุ่มตอแหลแล้วหนุ่ม

พี่หนุ่มเล่าแล้วเหรอ หนุ่มเล่าฉัน ไม่ได้เล่า

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแม่เขาบอกว่า
อุ้ยทำไมทำไมตำรวจคนนั้นก็ถึงโกรธก้นโด่งๆงั้นล่ะ

ไอ้หนุ่มเขาต้องอ่านบ้าง

ฉันเล่าไปสองสามข่าวหนุ่มต้องเล่า
อันนี้เรื่องหมอปลาป่ะ ไม่ใช่เรื่องสาวคาราโอเกะที่
คุณเล่า คุณเล่าเรื่องนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวหมอปลาค่อยว่ากันเอาเรื่องนี้ก่อนอะ อืม
ก็ใช่ก็เขาแบบว่าอยู่ดีทำไมแบบมอเตอร์ไซค์ก็โดนเผา

ปรากฏว่ามีสามีคนเขาก็ถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีนางโดนเผา
รถมอเตอร์ไซค์หายไปจากที่ทำงานเนี่ยห่างกันประมาณสิบกิโลเมตร
เมื่อวานนี้เป็นปริศนาว่าใครเป็นคนฆ่า

แล้วนางก่อนตายนางก็บ่นคิดถึงลูกชายนางที่เคยมีอยู่กับครอบครัวเดิม
แล้วนางก็มีครอบครัวใหม่เหมือนกัน
คำถามคือว่าเฮ้ยอยู่ดีอะ
เขาทำไมต้องฆ่าเผาทั้งมอเตอร์ไซค์

วันนี้หมอปลาว่ายังไงกัญชัยกำเนิดพอ

อยู่ข้างหน้า โอ้นี่ปูมาให้โยน หมอปลาก็มาทำพิธีตรงตรงตรงจุดที่พบศพ
โดยระหว่างทำพิธีเนี่ยก็มีกลิ่นศพลอยมา

ตนเองเนี่ยอยากให้หมอปลาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ย

แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยตามจับตัวคนร้ายให้ได้นะฮะ
เพราะอยากรู้ว่ามาทำกับลูกสาวเขาทำไม
หมอปลาก็บอกทันทีนะตำรวจคดีนี้เนี่ยเก่งนะ

เข้ามาในที่เกิดเหตุไม่สามารถสัมผัสวิญญาณได้
แล้วก็ไม่มีอาการต่อต้านหรือว่าอ้วก
แสดงผู้ตายนั้นไม่ได้เสียชีวิตตรงจุดนี้อย่างแน่นอน

คราวนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า
วันนี้ใครเป็นคนฆ่าแล้วฆ่าเพราะอะไร
คือตอนนี้ตำรวจเขาก็สงสัยพี่ตัวสามี

เป็นสามีใหม่สามีปัจจุบันกับขอโทษใช่ไหม

แล้วรถมอเตอร์ไซค์คว่ำพ่อแม่ก็คิดว่าแบบว่า
เฮ้ยแบบว่าลูกเนี่ยคงเกิดอุบัติเหตุตาย
สรุปปุ๊บแม่ก็ไปทำพิธีเชิญวิญญาณใช่ไหม

ฉันว่ามีแต่ข่าวเนี้ยอ๋อเหรอเออแล้วแล้วคือยังไงเห็นกระสุนปืนแล้วไง
ปืนแม่ก็บอกเอาละเพราะว่าลูกเนี่ยขับรถเนี่ยมาทุกวัน
เอาแล้วเล่าแล้วล่ะ ลูกก็ขับรถมาตรงนี้ทุกวันทำไมจะต้องมาตายตรงนี้อีกอย่างหนึ่งทาง
เป็นทางตรงแม่ก็เริ่มคิดแล้วว่าลูกไม่ได้ตายแบบปกติแน่นอน
กระสุนปืนมาจากไหนในระหว่างที่แบบว่าเขาตายโหงอะเนาะ
กำลังจะเผาเผาเผาเผา กูไม่รู้ แล้วมาจากไหนกระสุนมาจากไหน
กูจะไปรู้ไหมถ้ากูรู้กูจะมาเป็นนักข่าวกูไปเป็นตำรวจ เขาแค่สันนิษฐาน
กันว่าเอ๊ะกระสุนนี่มาจากไหนเออมดมันยังไม่รู้พี่ ก็เล่า
ไม่รู้ รู้ไง ก็เห็นแบบเออใช่ป่ะ ยังไม่รู้ เมื่อกี้บอกให้รอดูใน
นี่กำลังจะเล่าเรื่องร่างเข้าวิญญาณนะวิญญาณเข้าร่างแล้วเนี่ย วิญญาณ
ร่างค่ะตกใจสิตอนนี้เธอต้องตกใจ ไม่อันนี้เป็นเรื่อง น่าเสียใจ
แล้วยังไง ปรากฏว่าเข้าร่างปุ๊บแล้วบอกว่า วิญญาณทำไมไม่ถูก
เชิญมาเลยเออแสดงว่าจุดที่แม่ไปเชิญวิญญาณอะไม่ใช่
ผิดอ๋อจุดที่แม่ไปเชิญวิญญาณอะผิดอืมแม่ก็เลยต้องนิมนต์พระอะ
ไปเชิญมาใหม่ ฮะ อะกูก็บอกแล้วไงที่บุรีรัมย์ ตรงไหนอะมด ตรงไหน
ไม่หมายถึงว่า ตรงที่เขานั่นน่ะแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เขาแบบว่าตรงที่แม่ไปเชิญแต่ก็คิดว่ามอเตอร์ไซค์ล้มตรงนี้ไม่เจอ
ไม่ใช่แล้วเสร็จแล้วในระหว่างเขาบอกเนี่ยเขาไม่ไปไหนนะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่หลังของหลานอยู่ ก็ยังอยู่ตรงนั้น
จนกว่าคดีจะคลาย แล้วอยู่ดีปุ๊บ ยังเกาะหลังหลานอยู่อย่างเงี้เหรอ
คนว่าเอาแล้วรู้ได้ว่าผีเกาะหลังอยู่เอาน้ำหนักอะเด็กเด็กตัวเล็กอะ
เด็กแบบผู้หญิงตัวแบบไม่ได้อ้วนมากอะ
ชั่งน้ำหนักเท่าไหร่รู้ป่ะ หนึ่งร้อยกิโล ไม่รู้ ตัวเล็กๆไปชั่งได้ร้อยกิโล
พูดเป็นเล่นโอ้โหหนุ่มก็ต้องไปอ่านข่าวอ่านข่าวโคมโคมโคมโคม
ทำไมไม่รู้จักแหกตาอ่านข่าวนี้บ้างล่ะ เออ เรื่องนี้ไม่ได้อ่านไง เออ
นี่เวลาตอนนั้นที่ทำมีอยู่แค่ชั่วโมงเดียว
จะให้อ่านทั้งข่าวทั้งประเทศคงจะอ่านไม่ได้หรอก
ก็ต้องมีหลุดรอดบ้างนะ ครับผม ก็ต้องมีหลุดรอดบ้างแหละ
สรุปว่าชื่อสารเนี่ยอ่านเยอะไปเหรอ ใช่
แม่มดดำก็ชอบเรื่องนี้ไง ไม่พอคุณเห็นเรื่องผีเรื่องสาง
คุณก็อ่านทันทีไงคุณเป็นโรคนี้คุณคุณยังเสื่อง
ยังใส่เป็นกระดูกผีเลย โอ้
ถ่ายซูมอีกแล้วอีกรายการต้องกลับไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วอย่าไปซูม โอ้

ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบเออวันหนึ่งใส่ชุดสอง
ชุดสองชุดซ้ำๆกันไม่เป็นไร เออเออ
จะไปนั่งซีเรียสทำไม อะไรกัน ใช่ คนละครึ่ง
คนละครึ่ง ลง ของผมครับ ของคุณ อ๋อเหรออะเชิญ
ครับผมลงทะเบียนคนละครึ่งครับรอบสองเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ
สองจุดสี่ ล้านสิทธิ์หมดภายใน สาม ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ
จากกรณีที่กระทรวงการคลังนะฮะได้เปิดนะครับผม
ให้ประชาชนเนี่ยได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับ
คนละครึ่งนะครับรอบสองนะฮะในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ระหว่างเวลาหกโมงถึงยี่สิบสามนาฬิกานะครับผมก็คือหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มเนี่ย
เนื่องจากมีสิทธิ์คงเหลือจากผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ
แล้วก็ผู้ไม่เริ่มใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันเนี่ยเป็นจำนวนกว่า สองจุดสี่ ล้านสิทธิ์นะครับ
โดยหลังจากที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าที่ผ่านมา
พบว่ามีคนลงทะเบียนเนี่ยได้แล้วก็ไม่ได้นะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีประชาชนลงทะเบียน
ร่วมโครงการรอบสองนะครับครบแล้วนะฮะจำนวนนะครับผมภายใน สาม ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านนายอาคมนะฮะเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับผมเปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งนะครับ
ได้รับการตอบรับจากประชาชนและก็ร้านค้าเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนในส่วนที่ยังเหลืออยู่ สองจุดสิบ อ่า
สองจุดสี่ ล้านสิทธิ์ซึ่งพบว่ายอดลงทะเบียนเต็มอย่างรวดเร็วนะครับ
โดยขณะนี้เนี่ยกระทรวงการคลังนะครับอยู่ในระหว่างการพิจารณามาตรการนะครับผมนะ
คนละครึ่งระยะที่สองครับให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนแล้วก็ร้านค้า
ซึ่งจะดำเนินการต่อเนื่องจากโครงการระยะที่หนึ่งเนี่ยที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
สำหรับรายละเอียดของโครงการคนละครึ่งนะครับระยะที่สองเนี่ยยังอยู่ในการอ่า
ระหว่างการพิจารณาว่าจะต้องมีเพิ่มนะฮะจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์จาก สิบ ล้านสิทธิ์
หรือจะเพิ่มวงเงินใช้จ่ายให้มากขึ้นหรือไม่ซึ่งจะพิจารณาในทุกประเด็นนะครับ
แล้วก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้รับประโยชน์มากที่สุดนั่นเองครับ
นะฮะ อันไหนพี่ อุ้ยผมอยากกินอันเนี้ย
เมื่อกี้เนี้ย ลาบเนี่ยกะเพราเหรอ อะไรคะ อะไรอะ
กะเพราพี่ กะเพรากรอบอืม กะเพรากรอบ อยากกินอะ เอ้าฮะ
แล้ว ไม่มีเงินเหรอ ทำไมไม่ก็อยากกินนะ อาหารตามสั่งเต็มไป
มันก็ไปสั่งกินเดี๋ยวมันจะมันจะรีบ แต่เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้เห็นหน้าตาอร่อยมาที่เรื่องราวดีของฉันดีกว่า
นี่ ปูหนีบอีปิ เชิญครับ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ มาแล้วฮะ
คนด่าอีกแล้วนะ คนก็ด่าอีกนะ เดี๋ยวมาดูช่วงหน้า

เต้นปูหนีบิปี้นะฮะบอกได้คำเดียวว่าสุดปังนะครับผม
เป็นหนึ่งบทเพลงที่ติดหูหลายคนเลยสำหรับปูนีปิปี้ของน้องพรจันทพรนะครับ
ที่โด่งดังจนโกอินเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แม้กระทั่งน้องลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยก็นำไปเต้นในรายการเกาหลีใต้นะครับผม
กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ขนาดนี้
ล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นคลิปอย่างคุณแม่ชมพู่อารยาครับ
ก็ comeback กลับมาอีกครั้งในรายการสามแซบนะฮะแต่จัดเต็มเล่นใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ
แม่มาพร้อมพิธีกรร่วมอย่างกะละแม

ใช่แล้ว แล้วก็คุณเบลล่ารานีนะฮะงานนี้บอกได้เลยว่า
ฉีกมุมใหม่ของแอปสุดๆนี่ฮะดูแอปยอมเต้นด้วย

แม่

พรุ่งนี้หลังครบทรงชาติกลับมาเจอกันใหม่

ถากเชื่อโปรสติศอำนาจพิวเซียว
ฝรั่งโดยฝรั่งโดดเมีย
เป็นยาแก่ใจตัวเร็วว่าไม่รอด